คุณผู้ชมค่ะตัวเลขดูกันไปจุกๆแล้วนะคะวันนี้มาดูเรื่องดวงกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมกับซุปตาตัวแม่พี่อ้ำพัชราภานี่ระดับตัวแม่เดี๋ยวนี้เขาไม่พึ่งหมอดูแล้วนะคะ เขาพึ่งอะไรรู้ไหมพึ่งตัวเองค่ะผ่าดวงตัวเองแบบฟันโชะโป๊ะเชะไปเลยจ้ะแม่จ๋านี่เหตุกาค่ะอืม รณ์มันเกิดจากการที่พี่อ้ำเนี่ยแล้วก็แก๊งเพื่อนสาวเขามารวมตัวกันนี่มีพี่เมย์พิชญ์นาฏคนสวยด้วยนะพอมานั่งรวมตัวกันแบบนี้ก็เลยมีการเปิด

พี่อ้ำบอกเออใช่ใช่ใช่พื้นดวงฉันชัวร์เลยคือพื้นดวงฉันเนี่ยไม่ดีปีนี้ก็ชงแถมดวงก็ไม่ดีที่สำคัญดาวย้ายอีกคุณผู้ชม ฟังแล้วร้องโอ๊ยแทนแม่อ้ำเลยนะคะอะไรมันจะมรสุมขนาดนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ เอาสิ

ก็ชง ดวงก็ไม่ดี ดาวก็ย้ายการงานดีพอจบ ไม่สำคัญมีเงินพอละเงินกินได้ ดาวก็ย้าย เออ เป็นไงล่ะ

พื้นดวงไม่ดีราศีปีชงใดก็แล้วแต่คุณผู้ชมแม่อ้ำบอกงานการดีค่ะ
ดีก็พอมีเงินเข้ามาแฮปปี้แล้วทิ้งท้ายด้วยว่าเงินกินไม่ได้แต่ผู้ชาย
ขออภัย เอาใหม่วันนี้เป็นอะไร เงินกินได้แต่ผู้ชายกินไม่ได้เอาปรบมือให้แม่ค่ะ เอาใหม่

ต้องทนเหงาทนโสดขนาดนี้ทางเราก็ท้อใจแล้วนะแต่ใดๆก็คือคนโสดแต่สดใสมากเวอร์
คุณไม่ต้องหันมาให้ร้องเพลงเลือดกุมพีอีกที

หรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่ราศีของดวงดาว

เมื่อกี้เขาโกรธ

ได้อยู่ได้อยู่ร้องสดนะคะแบบนี้ให้อภัย